ท่านผู้ชมครับกลับมาช่วงนี้มาดูคดีอุกอาจที่เกิดขึ้นที่นครสวรรค์ก่อนเลยนะฮะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันนี้นะครับปมเหตุก็มาจากเรื่องของรักสามเศร้าอะฮะ
เป็นคนขับรถบรรทุกทั้งคู่นะครับทั้งคนก่อเหตุแล้วก็คนที่เสียชีวิตนะครับ
คือวันนี้เนี่ยมีคนขับรถบรรทุกดินคนหนึ่งเนี่ยถูกคนยิงจนเสียชีวิต
ภรรยาของเขาก็ถูกยิงบาดเจ็บไปด้วยคนก่อเหตุก่อเหตุเสร็จแล้วขับรถบรรทุกหลบหนีไปนะฮะ
เดี๋ยวไปดูพื้นที่เกิดเหตุตอนที่ถูกยิงเสียชีวิตกันก่อนนะครับ
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
พี่เจ็บไหม พี่

โดนยิงกี่นานยัง อะไรคะ โดนยิงนานยังครับ ประมาณสัก ยี่สิบนาที นี่ครับ
คนเจ็บไม่มีไม่มีชีพจรแล้ว

เอาลงไม่ได้เพราะตอนนี้เขาเสียชีวิตแล้วอะ

พี่มียาดมมีไหม แต่คนเจ็บผู้หญิงเจ็บ

จะหนีไปไม่ไกลไง ชื่ออะไร สกัดจับ
ถ้าจำได้นะ ชื่อ โชคชัยสุกิจค่ะ โชคชัยสุ ชื่อโชคค่ะ โชคชัยสุกิจชื่อเล่นใช่ไหม ชื่อโชคชื่อโชคโชคชัยสุกิจ
นี่ฮะคือเสียงผู้หญิงที่บอกว่า
คนที่ก่อเหตุชื่อโชคชัยเนี่ย
นี่เป็นเมียของผู้ตายนะฮะ
ผู้ตายนี่อยู่บนรถนะครับที่นั่งคนขับนะครับ
กู้ภัยปีนขึ้นไปดูเนี่ยพบว่าเสียชีวิตแล้ว
แล้วก็ถามไปยังคนเจ็บคือภรรยาของเขาก็เจ็บ
ถูกยิงเหมือนกันนะฮะแล้วก็ตะโกนบอกเจ้าหน้าที่ว่า
คนก่อเหตุคือใคร แล้วเรื่องราวมันคือเรื่องของ
ปมรักสามเศร้านะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวค่อยไล่ไปนะฮะ
นี่สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีวันนี้ครับ
ที่กู้ภัยขึ้นไปตรวจสอบก็พบว่าเสียชีวิตแล้วนะครับ
นายวัญชัยส้มโตอายุสามสิบสี่ปี
เป็นคนขับรถบรรทุกคันนี้เป็นรถบรรทุกสิบล้อนะฮะ
ตรงนี้เป็นพื้นที่บ่อดินนะครับในพื้นที่หมู่๑
ตำบลภัยสาลีอำเภอภัยสาลีจังหวัดนครสวรรค์นะฮะ
นายวัญชัยเสียชีวิตที่ที่นั่งคนขับนะครับ
ถูกยิงไปสามนัดนะกระสุนเข้าแขนขวาเข้าหายปลาร้าขวา
ราวนมซ้ายด้วยกระสุนปืนเป็นขนาดเก้ามมนะครับ
ขณะเดียวกันมีคนเจ็บอีกคนนึงนะฮะอยู่แถวนั้น
ที่ตะโกนมาว่าคนก่อเหตุชื่อโชคชัยโชคชัยเนี่ยนะฮะ
นี่คือนางสาวมะยุรีเขี้ยวเขตการอายุสามสิบเก้าปี
เธอถูกยิงในกระสุนเข้าหน้าท้องนะฮะ
ตอนนั้นก็อยู่ที่เบาะที่นั่งตรงข้างคนขับนี่แหละ
แต่ว่ามีคนเนี่ยเอาตัวลงมาแล้วก็จะนำตัวส่งโรงพยาบาล
ก่อนจะไปโรงพยาบาลเธอยังมีสติพอที่จะตะโกนบอกเจ้าหน้าที่บอกว่า
ผู้ก่อเหตุชื่อโชคชัยสุขจิต ที่ยิงเธอกับสามี นะฮะ
ก่อเหตุแล้วก็ขับรถบรรทุกสิบล้อหลบหนีไป
โอ้โหนี่ฮะในที่เกิดเหตุเนี่ยมีญาติญาติของผู้ตายที่เข้ามากันนะครับ
คือมาถึงเขาก็เห็นศพของนายวัญชัยเขาก็ร้องไห้แล้วฮะ
เนี่ยอย่างนี้เป็นลูกพี่ลูกน้อง บอกเพิ่งโทรคุยกันเมื่อวานนี้นี่เองนะ
แล้วช่วงนาทีเกิดเหตุเธอบอกเธอเห็นเหตุการณ์ด้วยนะครับ

จะเป็นญาติพี่น้องกันนั่นลูก
ใช่จ้ะ มาจากโคก

เพราะว่าเมื่อวานนี้เอง
ลักษณะของคนที่มายิงเนี่ยเดินมายิงหรือว่าขับรถมายิงครับ
ขับรถมาจอดก่อนแล้วก็เดินมา

สิบล้อเหมือนกันมันก็ผสมดินที่เดียวกัน

ถ้ามาขึ้นดินใหม่ก็เป็นเที่ยวที่สี่เพราะไปทิ้งแล้วสามเที่ยว

ครั้งแรกด้วย
จากการสอบสวนของเจ้าหน้าที่เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
ก่อนเกิดเหตุนายวัญชัยผู้ตายเนี่ยเขามารับจ้างตักหน้าดินขึ้นจากบ่อดิน

จุดที่เป็นบ่อดินอยู่ที่หลังอบตภัยสารีก็มีนางสาวมายุรีที่เป็นภรรยาเนี่ยนั่งมาด้วยกัน

พอเขาขับรถมาถึงเนี่ยเขาเจอนายโชคชัย
นายโชคชัยนี่เป็นมือยิงขับรถบรรทุกสิบล้อมาเหมือนกัน
แต่เขามาลงดินแล้วลงดินไปก่อนนะ
ทีนี้พอเขาเห็นนายวัญชัยมาเนี่ยเขาก็ไปรออยู่ที่เนินดินด้านซ้ายของรถผู้ตาย
แล้วเหมือนกับมีการพูดคุยอะไรกันบางอย่าง
ก่อนที่นายโชคชัยจะชักปืนขึ้นมากระหน่ำยิงคนทั้งคู่ที่อยู่ในรถเลยนะฮะ
ยิงใส่กระจกด้านหน้ารถไปก่อนสี่นัดนะ
นายวัญชัยนี่โดนไปสามนัดเสียชีวิตคาที่
แล้วไปยิงใส่กระจกด้านข้าง ตรงจุดที่นางสาวมายุรีเขานั่งเนี่ยยิงหนึ่งนัด
ซึ่งกระสุนก็โดนเธอเข้าเหมือนกันนะครับเข้าหน้าท้องบาดเจ็บนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาล
ส่วนนายโชคชัยมือยิงเนี่ยกลับไปขึ้นรถสิบล้อของตัวเองแล้วขับหลบหนีไป คือสาเหตุมาจากปมหึงหวงฮะ
เนื่องจากนางสาวมะยุรีเขาเป็นภรรยาเก่าของนายโชคชัยมือปืน
แต่ตอนนี้เนี่ยเขามาอยู่กินเป็นภรรยาของนายวัญชัยที่ถูกยิงเสียชีวิต ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ตำรวจก็บอกแบบนี้นะฮะโดยพันตำรวจเอกถาวรรวมกิ่งภูมิกับการสภ.ภัยสาลีเจ้าของพื้นที่เนี่ยบอกว่า
จากข้อมูลเบื้องต้นนายโชคชัยคือสามีเก่าของนางสาวมยุรี แล้วก็เลิกกันไปนางสาวมยุรีเนี่ยเขาก็มาคบหาอยู่กินกับนายวันชัยผู้ตายได้ประมาณสองปีแล้ว
แต่นายโชคชัยเนี่ยยังคงตามหึงหวงมาตลอด วันนี้เนี่ยมาเจอกันที่บ่อดินพอดี จุดเกิดเหตุพอดี ไม่รู้ยังไงนะฮะอืม
นายโชคชัยเนี่ยเอาปืนมายิงทั้งคู่เลยนะฮะ คือยิงทั้งคู่เลยแล้วก็หลบหนีไปนะฮะ นี่ฮะคือตามรายงานบอกว่าขับรถบรรทุกเนี่ย จะหนีไปทางมุ่งหน้าไปทางจังหวัดลพบุรีอะ ค่ะ
ใช่ค่ะบอกขับรถสิบล้อหนีอะค่ะ เราก็เลยส่งนฤทธิ์บุญนิ่มทีมข่าวของเราตามเรื่องนี้ให้นะคะคุณผู้ชมคะก็เดินทางไปที่จุดเกิดเหตุบ่อดินหลังที่ทำการอบต.ครับ ไผ่สาลี
พอทีมข่าวไปถึงคุณผู้ชมดูตรงนี้นะ แมว แมวของผู้ตายคือผู้ตายเขาเลี้ยงไว้ เนี่ยเห็นไหมคะนี่ค่ะ แมวมันก็วนเวียนวนเวียนอยู่ไม่ยอม ไปไหนเนี่ยไม่ยอมไปไหนเลยนะคะทีมข่าวของเราถ่ายภาพมาให้ดูบอกดูสิแมวผู้ตายน่าสงสารมาครับ อ๋อ กเลย
เดี๋ยวแมวเข้าไปไหนเขาก็ติดรถบรรทุกไปด้วยใช่คือแมวเนี่ยเลี้ยงในรถเลยอยู่ในรถด้วยกันตลอดเวลาพอเจ้าของตายมันก็อยู่ตรงนี้ครับทีมข่าวก็คุยกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิกู้ภัยร่มไซด์จุดภัยสาหรี่ก็ได้ข้อมูลมาว่าตัวเองพอได้รับแจ้งก็รีบมาที่เกิดเหตุนะคะมาพร้อมกับตำรวจชุดสืบ
ยิงที่กระจกหน้ารถสามนัดกระจกข้างฝั่งคนนั่งอีกหนึ่งนัด ก็ทีมงานก็ถ่ายคลิปบันทึกไว้เป็นหลักฐานนะคะเขาก็ขึ้นไปบนรถบรรทุก ผู้ตายเนี่ยนอนฟุบหมด สติ อยู่ส่วนภรรยาก็นั่งอยู่เบาะหลังเอามือ กด แผลอยู่อะคุณผู้ชมก็ ถาม ฝ่ายหญิง นะคะ ฝ่ายหญิงก็บอแต่ ก็คือผมได้รับแจ้งจากหัวหน้าคือพี่ตำรวจครับ เขาเป็นคนโทรบอกว่าเฮ้ยมีคนยิงกัน เข้าไป ดูให้หน่อย หลังอบต ครับ ผมก็เลยเอารถพยาบาลนะครับ ตรวจสอบที่เกิดเหตุ พอไปถึ งที่เกิดเหตุเข้าไม่ ได้เพราะ ว่าเรายังไม่รู้ว่า ในที่เกิดเหตุคนร้ายยังอยู่หรือเปล่า ครับ กว่าคน ก่อเหตุเป็นคน รู้จัก กัน หนีไปแล้ว ก็ขอ ให้ ช่วยดูสามีหน่อยดู สามี เธอหน่อย พอจับ ชีพจรไม่มีชีพ
ร้องไห้อย่างหนักค่ะแต่ตัวภรรยาเองเขายังมีสตินะคะ ก็พอถึงที่เกิดเหตุผมก็เริ่มถ่ายคลิปตาม
พอผมขึ้นไปที่บนรถปุ๊บใช่ไหมครับผมจับชีพจรเขา

ใช่ผมเขาบอกว่าก่อนที่ผมจะไป
ก็ประมาณสักสิบถึงยี่สิบนาทีเขาแบบประมาณนี้ครับ

ผมก็เลยบอกพี่คนที่เป็นชุดเสิร์ฟครับว่า

แล้วก็ทางทางพี่ชุดสืบอะครับ

แล้วเมียเนี่ยเขาพูดยังไงบ้างร้องไห้

ทีมข่าวก็ถามนางกาญจนาโลหเวศอายุสามสิบเจ็ดภรรยาเก่าของผู้ตาย
เขาก็เล่าให้ฟังว่าปมขัดแย้งเรื่องนี้เนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องธุรกิจบรรทุกดินขายอะไรหรอก

ในวัยผู้ตายนายโชคชัยผู้ก่อเหตุ
เป็นเพื่อนรักกันนะคะคือซี้กันมานานมาก
ที่ผ่านมาวิ่งรถขนดินด้วยกันตลอด
เธอเคยเป็นภรรยาของนายวัญชัยมีลูกด้วยกันสองคน
ส่วนนายโชคชัยและนางสาวมะยุรีเป็นสามีภรรยากัน
สามสี่ปีก่อนนายวัญชัยกับนางสาวมะยุรีเนี่ย
ก็คบกันเธอจับได้เธอเลยยา
ส่วนนายโชคชัยก็เจ็บแค้นมาตลอด
เคยพูดกับเธอว่าสักวันหนึ่งถ้าเจอที่ไหนเดี๋ยวจะรู้กัน
แล้วก็เนี่ยมาเกิดเรื่องนี้จนได้นะคะ
นายวัญชัยเพิ่งกลับจากวิ่งงานต่างจังหวัดมาได้สามวัน

ใช่พี่เป็นภรรยาเก่าเขาธรรมดา
แล้วเมียปัจจุบันเขาก็เป็นภรรยาของคนยิง

ตอนนี้คือเหมือนเขานี่แหละน่าจะเรื่องชู้สาวน่าจะปมนี้ ที่เขาเจ็บใจอยู่
หลังจากพี่เลิกไปพี่เลิกไปกับผู้ตายเนี่ยเพราะอะไร

ผู้ตายไม่น่าจะรู้ว่าคนยิงจะมาวิ่งด้วย

กันดีเลย ใช่ไหม ใช่ ใช่แต่เขาก็ห่างกันมาหลายปีแล้วนะเรื่องนี้

ก็ตกใจเหมือนกันไม่ไม่ไม่น่าจะเกิดขึ้นกับเขา
ผู้ก่อเหตุผู้ยิงเขาพูดวาจาไว้ ประมาณนี้ตลอด
พูดว่าถ้าเจอที่ไหนจะยิงที่นั่นอะไรประมาณนี้ตลอด
หลังจากก่อเหตุก็ ขับรถสิบล้อเนี่ยแหละหลบหนีไปนะฮะ
สำหรับนายโชคชัยมือยิงนะครับ
คนที่เห็นเหตุการณ์คาดว่าคนก่อเหตุ
น่าจะขับรถสิบล้อผ่านมาแล้วก็เจอกันพอดีนะฮะก่อนเกิดเหตุ
ก็เห็นอดีตภรรยากับสามีใหม่เนี่ยไปเทดินกันอยู่
ก็เลยขับรถตามมาเหมือนกับจะมาเคลียร์ใจกัน
จนมาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้เนี่ยพอจอดรถได้ก็ถือปืนเดินลงไป
เหมือนกับคุยอะไรอยู่แป๊บเดียวนะฮะ
กระสุนส่วนใหญ่เนี่ยมันเข้าที่นายวัญชัยผู้ตาย นะครับ
ส่วนภรรยาเก่าเนี่ยนางสาวมายุรีโดนไปหนึ่งนัดนะครับ
ตำรวจดูร่องรอยกระสุนปืนพบว่าผู้ก่อเหตุ
น่าจะกระหน่ำยิงจาก พื้นดินข้างล่าง ขึ้นไปข้างบน
เหมือนกับลงมาข้างล่างรถแล้วก็มายืนคุยอยู่ด้านล่าง
แล้วยิงกดลงมาใส่ที่รถที่กำลังลงไปเอาดินขึ้นมาจากบ่อด้วยนะฮะ
คือช่วงเย็นที่ผ่านมาตำรวจชุดสืบสวนสพภัยสาลีก็กระจายกำลัง
เพื่อจะตามหาตัวผู้ต้องหานี่เป็นหน้ารถเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
จะเห็นกระสุนเข้าไปหลายรูเลยนะครับ
ชุดสืบสวนที่นครสวรรค์ก็ไล่ล่าตัวนายโชคชัยผู้ก่อเหตุอยู่
หลังจากทราบเบาะแสว่าขับรถบรรทุกสิบล้อหลบหนีออกจากพื้นที่ไป
คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวของเราก็ตามไปด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ
ตำรวจยังจับไม่ได้นะครับแต่เมื่อช่วงค่ำเนี่ยตำรวจไปเจอรถบรรทุก
คันนี้ฮะหลังจากก่อเหตุแล้วเนี่ยขับมาจอดทิ้งไว้ตรงนี้
อยู่ในพื้นที่บ้านสำโรงตะบนวังคอย ห่างจากจุดเกิดเหตุ สิบห้า กิโลเมตร
รถสิบล้อคันนี้มาจอดอยู่ที่หน้าบ้านหลังนึงนะ
เป็นบ้านญาติของเขาญาติทางฝั่งพ่อของเขานะครับ
นี่ฮะอยู่เนี่ยเอามาจอดตรงนี้เลยนะครับ

ขึ้นไปตรวจค้นบนรถเนี่ยเจอถุงย่ามนะครับ
ย่ามมีกระสุนปืนอยู่หนึ่งกล่องเป็นขนาดเก้ามอมอ

แล้วมีแมกกาซีนเปล่าของปืนกล็อกอีกหนึ่งแมกกาซีนนะฮะ

ช่วงที่ขึ้นไปค้นรถนะครับ
ช่วงเย็นๆค่ำๆเนี่ยไปเจอพอดีฮะสิบล้อคันนี้ ดูข่าวเมื่อคืนไม่ใช่ว่ายาบ้า นี่ลูกกระสุนอยู่ในในนี้นะครับ สักครู่นะครับจบเลยสักครู่นะครับ ขออนุญาตพี่ถือ
อำนวยทองคำนี่เป็นเจ้าของบ้านที่
นายโชคชัยผู้ต้องหาเอารถบรรทุกสิบล้อมาจอดทิ้งเอาไว้นะฮะเนี่ย

คือคุณป้าเนี่ยบอกว่า นั่งอยู่หน้าบ้านสักช่วงบ่าย

ที่บ้านนะบอกมาขอจอด
บอกว่าเป็นลูกของญาติญาติกัน
เธอก็ให้จอดนะฮะ
จากนั้นก็มีผู้ชายสองคนลงมาจากรถ
มีสองคนนะครับคุณป้าบอก

ไปตามถนนทางทิศเหนือของหมู่บ้าน
ทีนี้พอตำรวจมาถึงบ้านเนี่ยโอ้โห
คือป้าอำนวยบอกตกใจนะ
ตำรวจบอกว่าคนนี้เนี่ยรถคันนี้
คนขับรถเนี่ยเขาไปยิงคนตายมา
ป้าบอกภาวนาขอให้ตำรวจเนี่ยจับให้ได้นะฮะ

แล้วยังอยู่แถวนี้นี่แหละนะ
คือถ้ายังจับไม่ได้ป้าบอกป้าก็กังวลเหมือนกัน
ซึ่งตอนนี้ตำรวจกำลังวางกำลังปิดล้อมพื้นที่อยู่นะครับ

พอมันลงรถมาได้มันก็บอกว่าผมว่าลูกพ่อเพชร หลานย่ามี ก็แค่นั้น
ก็สงสัยว่าเอ้ามึงแล้วขับมายังไงแล้วเนี่ย

มันบอกว่า มันก็พูดอ้ำอ้ำกึกกักกึกกัก กึกกักกึกกักคือยังไง
มันไม่พูดถูกว่ามันบอกยังไงก็ไม่รู้พอนั้นก็เสร็จพอพอเสร็จ
ก็สงสัยเหมือนกันว่ามันทำไมมาจอดตรงนี้
พอมันนั่นมันก็ลงไปฝั่งโน้นมันคุยกับไอ้เด็กวัยรุ่นว่า
เฮ้ยมึงโทรหาเขาหรือยัง
ไอ้เด็กวัยรุ่นบอกโทรแล้วเดี๋ยวเขามารับไม่ตกใจหรอก
พอรู้ว่าตำรวจมานี่แหละเขาบอกฆ่าเขาตาย
บอกเอาจะรู้ไหมแล้วว่างั้น
นี่ฮะคือสุดท้ายก็ต้องหนีนะก็ต้องหนีหัวซุกหัวสุนนะครับ
คือแก้ปัญหาเรื่องความรักไม่ลงตัวรักสามเศร้าลักษณะแบบนี้
ไม่มีอะไรดีขึ้นเลยนะฮะรถบรรทุกไปไหนไม่ได้ไกลอยู่แล้วครับ
ขับมาได้สิบห้ากิโลเนี่ยมาจอดทิ้งเอาไว้นะครับ
ตำรวจกำลังกระจายกำลังพื้นที่ค้นหาในพื้นที่อยู่นะฮะ
แต่ทีนี้อุปสรรคก็คือมันมืดแล้วแสงสว่างแถวนั้นน้อยมาก
พื้นที่ติดภูเขาด้วยมืดอันตรายด้วยนะก็ต้องใช้ความระวังในการตามตัวฮะ
เพราะที่แน่นอนก็คือคนร้ายเนี่ยมีปืนติดตัวไปได้ไปด้วยอย่างแน่นอน
แต่ถ้าฟังจากคุณป้าเจ้าของบ้านคือเขามาสองคน นะอีกคนนึงก็ต้องรอดูอะ อ่า ค่ะ
ส่วนนี้คือคุณก่อเหตุนะครับนายโชคชัยนะฮะ
เพราะว่าตอนยิงเนี่ยคือคนที่อยู่ในพื้นที่บอกว่าลงไปยิงคนเดียว
ใช่ค่ะ อีกคนอาจจะเป็นเด็กรถหรือว่าคนที่มาด้วยกันหรืออะไรยังไงก็ต้องต้องรอดูกันอีกทีหนึ่ง